รับน้ำอยู่ในช่วงหน้าฝนในช่วงน้ำเยอะ
น้องเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสามไปพายเรือเล่นกับเพื่อน
ไป เปลี่ยนตัวดิ
เอากูไปดิเอากูไป พวกคุณหาคนที่

จมลงไปในน้ำแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยฮะ
คือใจแบบแตกสลายเลยนะฮะ
บอกอยากจะให้มาเอาแม่ไปแทนดีกว่า
นี่ก็ต้องมาช่วยกันเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
คุณแม่ของน้องเนี่ย นี่ฮะมารอดูการ งมร่างของลูกสาวขึ้นมานะครับ
ลูกสาวชื่อน้องอันดาอายุสิบห้าปีนะครับ
เป็นนักเรียนหญิงชั้นมสามนะฮะ
พายเรือเล่นกับเพื่อนแล้วก็เรือพลิกคว่ำตกลงไปในน้ำ
เป็นทุ่งรับน้ำนะครับที่พื้นที่ตำบลจราเข้ใหญ่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้ จะเห็นว่าน้ำเยอะเลยนะฮะ
นี่ทางกู้ภัยมูลนิธิเสมอกัน
แล้วก็ชุดประดาน้ำครับที่ไปช่วยงมหาจนเจอน้องนะครับ
คือจุดตรงนี้เป็นทุ่งรับน้ำเนื้อที่หลายพันไร่นะครับ
ความลึกสามเมตรนะฮะก็งมอยู่ชั่วโมงกว่า
สุดท้ายพบร่างน้องอันดาจมอยู่ใต้น้ำ
พอนำร่างขึ้นมา นี่ฮะคุณแม่นะเพื่อนญาติพี่น้อง
ร้องไห้กันเป็นลมกันเลยนะฮะ
คือทีแรกคุณแม่ทราบข่าวมารอดูอยู่ก็แทบจะเป็นลมอยู่แล้ว
พอเจอร่างขึ้นมาก็ยิ่งทำใจไม่ได้ใหญ่นะครับ
รุ่นพี่ของน้องอันดาบอกว่าน้องอันดากับเพื่อนนะฮะ
มาเที่ยวที่บ้านของนี่ฮะเพื่อนรุ่นพี่คนนี้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ตอนนั้น
น้องอันดากับเพื่อนอีกคนนึงออกไปพายเรือเล่น
แล้วก็รุ่นพี่คนนี้กับเพื่อนอีกคนนึงอยู่บนฝั่ง
สักพักหนึ่งที่มองไปเนี่ยที่ทุ่งรับน้ำที่เขาไปพายเรือเล่นกันเนี่ย
เห็นทั้งคู่เนี่ยยืนขึ้นบนเรือ เหมือนกับต้องการจะสลับฝั่งนั่งกัน
จังหวะนั้นเรือมันโครงเคลงฮะแล้วมันพลิกคว่ำไปเลย
เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยว่ายน้ำเป็น
ก็ช่วยตัวเองได้ก็ไหว้กลับเข้ามาที่ฝั่งได้
แต่น้องอันดาว่ายน้ำไม่เป็นฮะ
เพื่อนรุ่นพี่บอกพยายามไหว้เข้าไปช่วยแล้วจะถึงอยู่แล้วจะคว้ามือได้อยู่แล้ว
อยู่ดีน้องอันดาน่าจะหมดแรง จมหายลงไปในน้ำ
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่กันเจ้าหน้าที่ก็มางมอยู่ชั่วโมงกว่าก็เจอร่าง

ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริงๆค่ะ ครับ